ชวนคุณผู้ชมแฟนบันเทิงไทยรัฐมาล้อมวงตรงนี้เลยค่ะ

มาฟังเรื่องชวนขนลุกของตลกชื่อดังพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มนะคะ
ต่อเนื่องจากวันที่เราไปร้านก๋วยเตี๋ยวแกเตี๋ยวเต็มตีนนะคะ

ต้องบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนตัวค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะบ่อน้ำที่อยู่ตรงด้านหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่เจี๊ยบ

ที่นี่มีเรื่องเล่ามากมายนะคะ
โดยพี่แหม่มนะคะภรรยาของพี่เจี๊ยบเคยเจองูใหญ่สีทองคุณผู้ชม
ไม่ใช่ฝันนะเจองูเลยค่ะ

ก่อนถูกลอตเตอรี่สามงวดติดตอนนั้นค่ะ
มีพรามเคยมาทักนะคะว่าอย่าถมที่นะ

ด้วยความไม่เชื่อของพี่แหม่มภรรยาของพี่เจี๊ยบค่ะ
เกือบเสียชีวิตคือตอนนั้นเราก็ติดตามข่าว

กระทั่งเวลาล่วงเลยค่ะก็มีคนทักมาอีกว่า
ที่ตรงนี้แรงมากแต่ถ้าไหว้ดีขอดีนะคะ
ลองเปิดทำธุรกิจดูสิรับรองคนจะไหลมาเทมาค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะไม่นานปลายปีที่แล้วค่ะ
ไฟไหม้ที่สาราที่อยู่ที่สวนหย่อมตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ที่ข้าง นะคะจนต้องปรับเปลี่ยนนะคะ
มาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเต็มตีนนี่แหละค่ะ
ซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะเปิดมาเจ็ดเดือนค่ะ

จากเงินลงทุนก้อนสุดท้ายนะคะพี่เจี๊ยบพี่แหม่มบอกว่ามี หนึ่งหมื่นห้าพัน

ส่วนตัวพี่จิ๊บเองนะคะก็มีงานแสดงหลั่งไหลเข้ามา

ไปฟังเรื่องเหลือเชื่อจากพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มกันค่ะ
อย่างที่บอกนะครับว่ามีมีคนเคยมาทักหลายคน
บอกเจ้าที่ที่นี่เขาสามารถ ทำประกอบอาชีพได้เลย
ตรงนี้นะฮะก็รับรองว่าจะมีคนเข้ามาเยอะหลั่งไหลมา

พอเกิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเราก็เห็นแล้วว่าคนเดินเข้าเดินออกทั้งวัน

วันที่ผมก็คือถ้าย้อนกลับไปดูเทปเก่าจากรายการอื่น
ก็คือวันที่ถมก็เกิดเรื่องเกิดราวของแหม่มขึ้นมา
ก็ตอนแรกเอารถแบ็คโฮลมาเขียวันแรกนะ
ก็อะเป็นความเชื่ออีกอะเอารถแบ็คโฮมาเกี่ยนะครับเอาดินมาลงเพื่อจะเกี่ยเป็นที่จอดรถรถแบ็คโฮเขาใหม่ๆมาเสร็จปั๊บมาจอดแล้วก็ทำงานไม่ได้ รถพัง ต้องรีบลงมาจุดธูปจุดอะไรขออ่ารถทำงานได้เป็นความเชื่อนะฮะแต่เราอยู่เราสัมผัสได้กันแล้วกันอ่าตอนนี้ก็เปิดนะฮะไลลาธิดายักษ์ภาคสองนะฮะกำลัง กลับมาแล้วนะครับอ่าซิทคอมเป็นต่อ
ยาวไป นะคะงานก็เยอะมากจริงๆมีเรื่องเล่าเยอะมากอย่างเช่น
ตอนแรกซื้อที่ดินมาคุณผู้ชมแล้วก็จะเลี้ยงปลา
ปรากฏว่าพี่เจี๊ยบกับพี่แหม่มภรรยาซื้อปลามาประมาณแบบ สามพัน กว่าตัว
แล้วอยู่นะคะวันรุ่งขึ้นปลาหายหมดเลย
คือเอามาปล่อยเรียบร้อยแล้วแต่อยู่ดีอ้าวปลาผาปลาสามพันตัวหายไปไหนหมด
ใช่แล้วก็มีเรื่องเล่าเยอะมากนะคะ
กระทั่งมีชาวบ้านเคยแบบมาจุดทูปขอค่ะอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อเช่นเดียวกัน
ขอแบบเลขขอลอตลงลอตเตอรี่ปรากฏว่าฝัน
ฝันแล้วถูกถูกเลขที่ของพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชม
บริเวณที่จอดรถเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นรั้วเนาะ
แล้วพอมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเขาก็ถ่างที่ออกเนี่ยแหละค่ะ

ก็ลองไปที่ไปไหว้บ่อน้ำด้านหน้าดูได้นะ
ความเชื่อก็ส่วนความเชื่อแต่ที่เราเห็นแน่ก็คือว่า
เขาทำมาหากิน และที่สำคัญก๋วยเตี๋ยวเขาอะอร่อย ถ้าไม่อร่อย ใช่ใช่
คนจะไปกินซ้ำกินซ้ำเรื่อยแบบนี้ไม่ได้นะ
แสดงว่าอร่อยจริงเออนะคะ